ไปดูชายคลั่งหน่อยคุณผู้ชมฮะคลั่งถึงขนาดเอามีดเนี่ยไปฟันมิเตอร์ไฟของชาวบ้านเขา
ไฟดับไปสี่หลังอะ ที่คลั่งแบบนี้เพราะอะไรขาดเหล้าอะ ดูอาการเขาดิอ้าว อืม

เราบอกไม่ถ้าขาดเหล้าไม่ได้แล้วมันไปเกี่ยวกันแล้วหม้ออะไรกับหม้อไฟ

เล่าแล้วมันใจจะขาด

นี่คืออาการของคนจะลงแดง
ดูนี่นี่นี่คืออาการของคนจะลงแดง

แล้วถึงขั้นไปฟันมิเตอร์ไฟฟ้าของบ้านคนอื่น

แต่พยายามขอเหล้าขอเหล้าจากชาวบ้าน
ตลอดเวลาเลยบอกจะลงแดง นี่เหตุเกิดเมื่อคืนนี้เองครับ
ชาวบ้านในซอยลอยลมบ้านโนนขมิ้นที่อำเภอเมืองอุดร
ธานิโอวันนี้ข่าวอุดรเยอะก็ช่วยกันจับตัวคนนี้ไว้
ชื่อว่าแอร์หรือว่าสุรเดชครับอายุสี่สิบปี
ระหว่างรอตำรวจมาคุมตัวชาวบ้านก็ต้องทำหน้าที่ก่อน
ชาวบ้านพยายามเค้นถามว่าทำไปทำไมเออแต่เจ้าตัวก็มึนเมานิดนึง
บอกว่าทำไปโดยไม่รู้ตัวด้วยนะแล้วก็มีอาการเหมือนลงแดงแบบนี้ครับ
แอร์ยอมรับว่าติดเหล้าหนักดื่ม เริ่มเริ่มดื่มตั้งแต่สิบสี่เลยนะ
ตั้งแต่อายุสิบสี่นี่ตอนนี้สี่สิบอะไม่ได้หยุดเลยอะสิ
ต้องดื่มทุกวันวันละสามขวดสามขวดเลยเหรอ
วันไหนเขาไม่ได้ดื่มเป็นยังไงแอร์วันไหนไม่ดื่มเป็นยังไง
ช็อกหรือบางทีก็ชัก
ผู้เสียหายคนหนึ่งครับคุณรังสรรค์อายุหกสิบสี่ปี
อ้าวมิเตอร์ไฟมันเสียหายไปแล้วเจอแอร์เนี่ยในแอร์คนก่อเหตุเนี่ยนะ
กำลังปั่นจักรยานหนีพอดีก็เลยช่วยกันไล่จับตัวมาได้ครับ
คนในพื้นที่บอกว่าแอร์ถือเป็นภัยสังคมนะ
เคยถือมีดไล่อารวาสจนชาวบ้านเขากลัวกันนอกจากเหล้าเนี่ยอ้าวแอร์
แหมไม่ใช่แค่เหล้าสิ เขาบอกติดยาด้วยนะ ทำไมอะ อ้าว
ก็ไปบำบัดแต่ออกมาก็ยังเหมือนเดิมครับ
แอร์มีพฤติกรรมชอบไปไถเงินพ่อแม่ไปซื้อเหล้า
ชาวบ้านเขาก็รู้กันนะเขาก็เอือมกัน
เบื้องต้นในตำรวจคุมตัวแอร์ไปสงบสติที่โรงพัก
ส่วนเรื่องดำเนินคดีเนี่ยให้อยู่ที่ผู้เสียหายครับ
ถ้าประสงค์จะเอาผิดก็แจ้งความได้เลยครับ
ไม่รู้จะไปบำบัดแล้วออกมาแล้วมีอาการแบบเดิมอีกหรือเปล่านี่สิ